ฟังเพลงเพราะไปแล้วคราวนี้ค่ะมาเลยค่ะตั้งวงรอกันเลยดีกว่านะคะ
กลับมาแล้วค่ะสำหรับหมอลำระดับตำนานค่ะ
วงเสียงอีสานค่ะอย่างที่ทราบกันไปนะคะ
ก่อนหน้านี้เราเคยรายงานข่าวไปนะคะว่าแม่นกน้อยเนี่ยหายไป
แต่กลับมาแล้วคุณผู้ชมกลับมาคราวนะคราวนี้เรียกว่าโอ้โห
แฟนแฟนตอบรับกันแบบท่วมท้นจริงจริงค่ะล่าสุดนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราได้มีโอกาสเปิดใจแม่นกน้อยค่ะ
ถึงกระแสตอบรับวงเสียงอีสานนะคะไปหาแม่ถึงบ้านเลยค่ะ
ที่บ้านตองห้าจังหวัดอุดรธานีนะคะได้เจอทั้งแม่นกน้อยนะคะ
ผู้บริหารแล้วก็น้องแป้งเสียงอีสานสายเลือดใหม่นี่แหละค่ะ
แม่นกน้อยนะคะในวัยหกสิบสี่ปียังสดใสอยู่เลยคุณผู้ชมดูภาพนะคะ

แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยวงต้องเจอมรสุมมามากมายเนาะ

และสิ่งที่เป็นพลังให้แม่ก็ไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชม
นอกจากจะเป็นแฟนคลับที่นับวันรอให้แม่นกน้อยและวงอีสาน
กลับมาสร้างผลงานมอบความสุขให้แฟนอีกครั้งนั่นเองค่ะ
แม่เล่านะคะว่าหลังเห็นฟิตแบ็คโชว์รอบแรกผ่านไป
เห็นแฟนซื้อบัตรมาชมไลฟ์ในกลุ่มปิดเกือบ สามพัน คน
หัวใจที่คือมันแฟบไปเนี่ยมันฟองฟู้กลับมาจริงเลยนะคะ
แม่บอกนะคะว่ารู้สึกเหมือนตัวเองได้แจ้งเกิดใหม่อีกครั้งเลยค่ะ
แม้การร้องออนไลน์ต้องปรับตัวอยู่บ้าง
เพราะไม่มีแฟนร้องเต้นอยู่หน้าเวทีเนาะ
แต่พอเห็นคอมเมนต์มากมายจากแฟนทางเพจเนี่ย
ทำให้มีแรงค่ะ มีแรงที่จะกลับมาสร้างโชว์ ทั้งโชว์ร่วมส
ส่งผ่าน ความคิดถึงไปหาแฟนเพลงหา เอฟ ซี ใช่
ยินดีดีใจกับการตอบตอบรับของแฟนเพลง เอฟ ซี
เหมือนเริ่มใหม่แม่นแม่นแม่นเน้นก็คือวัฒนธรรมนี่แหละค่ะ
กับความยิ่งใหญ่ของเสียงอีสาน

แม่ก็สุขภาพแข็งแรงตัวแม่นกน้อยเองก็ภูมิใจด้วยนะคะ
ภูมิใจที่แฟนเนี่ยติดตามทั้งตัวแม่เองที่เป็นตำนานค่ะ
รวมไปถึงผู้บริหารเจนใหม่ที่ปรับปรุงให้เสียงอีสาน
แบบว่าเขามีพัฒนาการมาถึงทุกวันนี้
คือต้องบอกว่าโชว์ของแม่เนี่ยมันสวยงามจริง
อลังการงานสร้างนะคะแล้วก็วันที่แปดเดือนแปดผ่านไปแล้ว
แฟนรอเลยนะคะตั้งวงรอเลยนะคะ
ฟังเสียงเพราะรำสวยกันได้วันที่เก้าเดือนเก้านะคะ
รับประกันว่าแม่นกน้อยอุไรพรจัดเต็มแน่นอน